เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ชาวบ้านที่นครศรีธรรมราชค่ะ
คุณผู้ชมเดือดร้อนหนักได้รับผลกระทบเพราะว่าโรงงานมีการปล่อยน้ำเสียลงในคลอง
ทำให้น้ำเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้ปลาตายพืชผลทางการเกษตรเสียหายทั้งหมด
รวมถึงคุณภาพชีวิตแล้วก็คุณภาพของสิ่งแวดล้อมชุมชนก็ตกต่ำลงนะคะ
นี่คือพื้นที่ของคลองท่าซ่านหมู่ที่หกตำบลดุสิตอำเภอพันนาราจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ได้รับผลกระทบจากโรงงานยางพาราแห่งหนึ่งปล่อยน้ำเสียลงในคลองแบบนี้
ระยะทางรวมแล้วเนี่ยกว่า สิบสอง กิโลเมตรทำให้ชาวบ้านกว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนนะคะ
น้ำในลำคลองเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นชุนปนสารเคมี
ตลบอบอวนไปทั่วหลายพื้นที่ของหมู่บ้านเลย
โดยผู้นำท้องถิ่นพร้อมกับชาวบ้านทนไม่ไหวจริงๆค่ะ
รอบนี้เขาบอกว่าวอนเลยนะคะ
วอนขอหน่วยงานเข้ามาเร่งแก้ไขปัญหา
เนื่องจากว่าน้ำในคลองเนี่ยมีสีดำคล้ำ
ทำให้ปลาตายออกซิเจนตกต่ำ
ไหนจะไม่สามารถนำไปรดน้ำต้นไม้
พืชผลทางการเกษตรได้ข้าวโพดตายเกลื่อนกว่าเจ็ดไร่ค่ะ
เพราะว่าน้ำเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้เลย
หรือแม้แต่ตัวไอ้หญ้าที่ปลูกไว้ให้วัวก็แห้งตายทั้งหมด
ด้านของนายสุพจน์ชารัตน์อบต.ดุสิตระบุนะคะว่า
ช่วงที่เหมือนมีฝนตกลงมา
โรงงานเองก็มีการลักไก่ปล่อยน้ำเสียให้ปนกับน้ำฝนออกมาด้วย

ก็มายังไม่กลายเป็นมลพิษทางกลิ่นทางอากาศ
แล้วก็ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคนพืชสัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ใส่ใจกันสักนิดนะคะในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
เพื่อรักธรรมชาติให้สิ่งแวดล้อมอยู่คู่กับคนไทยทุกคน
ทั้งหมดนี้คือภาวะโรคร้องค่ะ